ไปดูที่นนทบุรีหน่อยคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ย
พนักงานร้านสะดวกซื้อคนหนึ่งก็ตกใจเลยนะคะ
เอาขยะออกมาทิ้งที่หลังร้านปรากฏว่าเจอตะกร้าใบหนึ่ง
ตะก้าสีฟ้าใบนี้แล้วมียันสีแดงปิดอยู่
มันคืออะไรข้างในนะคะก็ต้องไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูหน่

ให้อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกับตันยูมาตรวจสอบหน่อย
เป็นกระเป๋าเด็กอ่อนแล้วมีผ้ายันสีแดงปิดคลุมเอาไว้อยู่หลังร้านค่ะ
ใกล้กับเทศบาลเมืองบางกร่างนะคะถนนท่าน้ำวัดโบสถ์ที่อำเภอเมืองนนทบุรี
กระเป๋าใบนี้เนี่ยนะคะก็กว้าง ห้าสิบคูณสามสิบ เซนข้างในมีกระเป๋าสีชมพูใบนี้อยู่อีกใบหนึ่ง
แล้วก็มีรองเท้าเด็กสีขาวหนึ่งคู่วางอยู่
ไม่มีเด็กนะคะไม่มีเด็กทารกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอามาทิ้งไว้นี่รองเท้าคู่นี้นะคะ
แล้วก็ในถังขยะก็พบกางเกงขายาวสีดำสองตัวเสื้อกล้ามสีเทาอีกหนึ่งตัวถูกทิ้งเอาไว้ด้วย
พนักงานบอกว่าออกมาทิ้งขยะนะคะแล้วเห็นตะกร้าสีฟ้าเนี่ยวางอยู่
แต่ทำไมมันถึงมีผ้ายันสีแดงคลุมเอาไว้ด้วยก็ตกใจกลัว
เนี่ยค่ะก็ไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยค่ะ
ออกมาทิ้งขยะเหรอใช่ใช่แล้วหนูออกมาโยนของตรงนี้อ่าฮะ
เสร็จแล้วหนูก็หันไปเจอแล้วหนูก็ยังทักน้องหนูเลยว่า
อ่าตรงนู้นของใครใครอะซักไว้ อ๋อของของใคร ใช่ อ่าแล้ว
เราได้เดินไปดูไหม เดินแล้วก็เดินไปตรงนู้น
คือเห็นอยู่ในสภาพที่มันเอาผ้าผ้าแดงผ้ายันคุมเอาวางไว้เหรอ?
ของใครนะคะเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วยังมีผ้ายันติดด้วยมันก็ไม่ปกติแล้วล่ะค่ะ ใช่ค่ะ ไม่สบายใจตรงผ้ายันนี่แหละ